เสียโฉมเพราะพร้อมเพลย์ยังไงฮะ
ที่แรกก็งงไงปรากฏว่าคือมีสองกลุ่มเขาไปกินต้มเลือดหมู
แล้วกลุ่มแรกบอกจะจ่ายด้วยพร้อมเพลย์
อีกกลุ่มนึงบอกว่าจะจ่ายด้วยพร้อมเพย์เหมือนกันเท่านั้นแหละคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
เลยทำให้โมโห แล้วก็มีการทำร้ายกันอุ้ยฝ่ายคนเจ็บนี่เย็บไปถึงสิบแปดเข็มนะ ครับ
เดี๋ยวดูนะฮะในวงกลมสีแดงเนี่ยคือกลุ่มที่มาหาเรื่องนะ
ใช่ คือเขาก็เรียกแม่ค้าให้เก็บเงินนะฮะจ่ายด้วยพร้อมเพย์
อีกโต๊ะนึงเขาก็พูดเหมือนพูดตาม
ถ้าเห็นว่าจ่ายด้วยพร้อมเพลย์ได้ก็จ่ายด้วยพร้อมเพลย์ด้วย
แล้วมันก็เลยกลายมาเป็นมีเรื่องทะเลาะกันเนี่ยดูสิคะ
ภาพในกล้องวงจรปิดมันก็อาจจะไม่ได้ชัดนักนะ
แต่ว่าคนโพสต์เนี่ยค่ะกรชาญสิริเขาโพสต์
แล้วเขาก็ระบุข้อความบอกว่าผมเป็นเพื่อนกับผู้เสียหายนะ
ในคลิปเนี่ยผู้ชายเสื้อขาวกับเสื้อดำ
วันนี้จะเรียกความยุติธรรมคืนให้กับเพื่อน
คือเพื่อนมีอาการหวาดระแวงแล้วก็วิตกกังวล
ซึ่งทางผู้เสียหายแจ้งความเอาไว้แล้ว
เรื่องราวนี้มันเกิดเมื่อวันที่หกที่ผ่านมา
ช่วงประมาณตีสามครึ่งคุณผู้ชมในซอยวิภาวดีหก
คือในคลิปวีดีโอเนี่ยเพื่อนผมสองคนเนี่ย
กินต้มเลือดหมูกับหมูกรอบก่อนจะเกิดเรื่องสักครึ่งชั่วโมง
แล้วเรื่องเนี่ยมันเกิดจากโต๊ะที่เขามารุมทำร้ายเนี่ยนะ
เขาพูดก่อนบอกว่าจะจ่ายพร้อมเพลย์
แล้วเพื่อนผมคือผู้ชายเสื้อสีดำได้ยิน
ก็เลยพูดตามว่าจ่ายด้วยพร้อมเพย์บ้าง
เพราะว่าตอนนั้นคิดว่าที่ร้านจะรับแต่เงินสด
เอาเห็นโต๊ะนั้นเขาจ่ายด้วยพร้อมเพย์ก็เลยจะจ่ายด้วยพร้อมเพย์บ้าง
พอเพื่อนผมพูดจบประโยคเกิดการรุมทำร้ายทันที
เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป ไม่เข้าใจ
ทำไมต้องทำร้ายขนาดนี้แค่เรื่องจะจ่ายเงินด้วยพร้อมเพลย์เหมือนกัน
จะเอาให้ตายเลยเหรอซึ่งต้องบอกก่อนนะ
ว่าสองฝ่ายเขาไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ทีนี้ณตอนนี้ค่ะคนที่เขาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเพื่อนผมเสื้อขาวเนี่ย
แจ้งความเรียบร้อยแล้วไปหาหมอมีแผลที่หน้าเสียโฉมเลยนะ
เย็บไปทั้งหมดสิบแปดเข็มแล้วมีรอยช้ำตามร่างกาย
เขาบอกแบบนี้แล้วก็ขอบคุณคลิปจากทางร้าน
อาจจะ กระตุกแต่ว่าเห็นหน้าคู่กรณีชัดเจน

เพื่อให้คนที่รุมทำร้ายเพื่อนเขามารับผิดชอบในสิ่งที่ทำ
เพราะคนที่นั่งทานข้าวอยู่เฉยไม่ควรโดนรุมทำร้ายจนหน้าเสียโฉม
ซึ่งคนที่เขามารุมทำร้ายเนี่ยเขาใช้ทั้งขวดเบียร์ใช้เก้าอี้ในการรุม
ตอนนี้เนี่ยนะคะคือไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วแหละ
อยู่ในพื้นที่สอนอทุ่งสองห้อง
แล้วเขาก็แฮชแท็กตอนท้ายว่าเสียโฉมเพราะพร้อมเพย์
เพื่อหาความยุติธรรมให้กับเพื่อนว่าเอ๊ะทำไมอะ
จะจ่ายด้วยพร้อมเพลย์ถึงขั้นต้องทำร้ายกันขนาดนี้เลยจริงเหรอ